เรื่องสามีภรรยาอีกเหมือนกันคุณบุ๊คครับ
ผู้ชายคนนี้ตามไปง้อภรรยาถึงบ้านแม่ยายค่ะ
เปิดมุ้งขึ้นมาเจอชายอื่นนอนกับภรรยา
ก็เลยเกิดการดวนปืนกันขึ้นค่ะ
ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะเลือดนะคะเลือดสาดเต็มห้องเลย
แล้วก็เปื้อนที่นอนเปื้อนมุ้งด้วยซองปืนนี่ยังตกอยู่ข้างที่พื้นเลยนะคะ
มีลูกโม่กับกระสุนอีกจำนวนหนึ่งนะคะดวนปืนกัน
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาไม่ได้เจ็บสองเจ็บสามค่ะ
ภรรยาก็เจ็บด้วยนะคะนายเสืออายุสามสิบเจ็ดปีถูกยิงที่หัวไหล่กับต้นขา
ลายที่สองในหนูเจ้าของปืนลูกโม่ถูกยิงที่ไหล่ซ้ายกับน่องซ้าย
และอีกคนคือนางสาวเบนกระสุนทะลุปากรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
คือในหนูกับนางสาวเบนเนี่ยเขาอยู่กินกันมากว่า ยี่สิบห้า ปีมีลูกกันสองคน
แต่มีปากเสียงกันแล้วผู้หญิงก็ตัดสินใจไปอยู่บ้านแม่หนึ่งเดือนแล้วค่ะ
วันนั้นเนี่ยนะคะนายหนูตามมาง้อภรรยาที่บ้าน
พอขึ้นไปที่ห้องไปเปิดมุ้ง ภรรยานอนกับผู้ชายอีกคนนึง
ก็คือในเสือค่ะก็โกรธนะคะเอาปืนลูกโม่ออกมาไล่ยิง
แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งพกปืนเหมือนกันในเสือก็มีปืนเหมือนกันเป็นปืนแมกกาซีนค่ะ
ก็เลยยิงสวนกันไปมาเจ็บทั้งสองฝั่งแล้วกระสุนก็ไปถูกนางสาวเบนภรรยาเนี่ยค่ะ
บาดเจ็บไปด้วยอีกคนนึงสามีเนี่ยยอมรับบอกโกรธทำใจไม่ได้
เพราะว่าคนที่อยู่กับภรรยาตัวเองเนี่ยก็รู้จักกันเป็นคนที่เคยทำมาหากินด้วยกันค่ะ
ได้มีเหตุยิงกันแต่เราก็ไม่ทราบว่าใครยิงใคร
ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าทางคนที่มาเป็นชู้เนี่ยยิงเกิน แต่ก็ยังข้อนี้ก็อยู่ในการขั้นสอบส่วนอยู่
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทราบผู้ชายที่เป็นชู้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครตอนแรกนะ
ตอนหลังมาก็ถึงมารู้ว่าเป็นเพื่อนรักกันอะไรอย่างเงี้ยเคยทำกินด้วยกัน
มาแอบชอบแฟนเขาแล้วก็ มาแอบคบกันอะไรอย่างเงี้ย
จากเหตุการณ์นี้ก็คงต้องไปคุยกับตำรวจทั้งสามคนเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกจะดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายคือในหนูกับในเสือข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องพิสูจน์หัวกระสุน
กับคราบเขม่าวปืนที่ไปยิงถูกนางสาวเบนด้วยว่าปืนใครปืนใครไปโดนผู้หญิงนะคะ
เพื่อที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มค่ะล่าสุดมีรายงานบอกว่าในหนู
คนที่เป็นสามีได้รับการประกันตัวเพราะไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ส่วนในเสือถูกอายัดตัวไว้ดำเนินคดีต่อดำเนินคดีต่อตามกฎหมายค่ะ